คุณผู้ชมค่ะคู่นี้ค่ะโตโน่นิชาค่ะ
สงสัยจะไม่ใช่แค่คู่จิ้นละมั้งเพราะว่าแฟนคลับเนี่ยลุ้นกันซะละเกินค่ะ
กับข้อมูลลึกลับค่ะเขาบอกว่าคู่นี้ความสัมพันธ์มันเกินพี่น้องนะคะ
เขามีแหวนที่ใส่เหมือนกันด้วย มีหลัก ฐานที่เป็นแบบถักถักถักคุณผู้ชม ใช่สังเกต เห็นเหมือนกัน
ซึ่งนะคะก็ทำให้หลายคนเนี่ยยิ่งลุ้นกันไปใหญ่นะคะจากคู่เนี่ยแหวนเนี่ยค่ะที่เห็นค่ะ
จากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงแล้วล่ะคุณผู้ชมอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะเป็นแหวนนะคะ
ซึ่งพี่โน่น้องเนียสวมเหมือนกันเปี้ยเลยนะคะและถ้าสังเกตให้ดีที่ผ่านมาค่ะ
ซุปตาคู่ไหนไหนที่เขามักไปทำบุญทอดกระถิ่นด้วยกันบ่อยสุดท้ายจะกลายเป็นคู่จริง
ณเดชน์ยายาไงเธอตรงตัวอย่างนะคะและสงสัยว่าคู่พี่โน่น้องนี้เนี่ยอาจจะมีลุ้นตามไปค่ะ
เพราะว่าน้องนิชาก็เพิ่งไปทำบุญกับครอบครัวพี่โน่แถมมีคนเห็นนะคะว่าโตโน่ไปรับส่งตอนที่น้องนิชาไปทำบุญที่ขอนแก่นด้วยนะจ๊ะ
แล้วคู่นี้เขาดูสปาร์ครักกันตั้งแต่ตอนนู้นไปปลูกต้นมงต้นไม้ด้วยกัน
นะคะลือสนั่นแบบนี้เห็นทีว่าจะเป็นสะพ้ายขอนแก่นคนต่อไปแล้วล่ะค่ะ
แจ๊คพอพูดถึงเรื่องโตโน่